กรุงเทพหานครพรรคเพื่อไทย

วันนี้ดิฉันมีสามเรื่องด้วยกันที่ขออนุญาตปรึกษาหาลือท่านประธาน
ท่านประธานคะในขณะนี้นะคะ
มีพี่น้องประชาชนจากทั่วประเทศ
ที่เป็นตัวแทนของผู้ที่เดือดร้อน
เข้ามาร้องเรียนเรียกร้องรัฐบาล
ให้ได้พิจารณาพรบคัดค้านการรวมกลุ่มของประชาชนค่ะ

มากันเรียกว่าหลากหลายจากสถานที่เลย
ที่ฉันได้รับทราบว่าถ้าหากว่าพรบฉบับนี้ได้ผ่านรัฐบาล
และเข้าสู่สภานั้นและถ้าหากว่า
รัฐบาลใช้เสียงข้างมากในการผ่านกฎหมาย
จะเกิดความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน
ที่ต้องการเรียกร้องสิทธิตามรัฐมนูลเป็นอย่างมาก
ฉะนั้นแล้วดิฉันอยากที่จะขอให้รัฐบาลได้โปรดพิจารณา
และรับฟังเสียงของผู้ที่มาเรียกร้องในสิทธิเสรีภาพ
สิ่งที่เขาสามารถกระทำได้ด้วยค่ะ

ฉันขออนุญาตหาลือเกี่ยวกับเรื่องปัญหาน้ำท่วม
ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเวลาอันใกล้นี้

แนวโน้มปริมาณน้ำฝนในปีนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
และที่ผ่านมาทางกรทมเองหรือแม้แต่ภาครัฐเอง
ก็ไม่ได้ลงไปลอกท่อหรือทำการเตรียมการที่จะรับน้ำ
เสร็จแล้วดิฉันได้ยินข่าวว่ากรมราชธรรมเสนอ
ที่จะให้ใช้กรมราชธรรมเป็นหน่วยงาน
ที่จะมาสนับสนุนในการลอกท่อ
ดิฉันขอให้เริ่มต้นจากกรุงเทพมหานครเลย
ถ้าเป็นไปได้จะเป็นนิมิตหมายที่ดีให้กับพี่น้องประชาชน
ในการที่จะหลีกหนีปัญหาน้ำท่วมที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ค่ะ
แม่ค้าหาบเล่แผงลอยที่ตอนนี้มีการกวดขันนะคะ

ฉันขอให้หาพื้นที่ที่เหมาะสมให้แม่ค้าเหล่านี้ได้ประกอบธุรกิจ
เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวด้วยค่ะ